ต่อกันที่เหตุการณ์ที่มีชายสติไม่ดีครับคุณผู้ชมครับ
คือเขาเข้าไปในมหาวิทยาลัยรังสิตครับ
รอปภถามก็ไม่ตอบถามพูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ
แต่จะเข้าไปให้ได้ท้าตีท้าต่อยจนมีการเปิดฉาก
คือผู้ชายสติไม่ดีคนนี้ถีบรอปภก่อน
คราวนี้รอปภมีพวกเลยครับวอตามกันมาเลยนะฮะ
รุมทำร้ายนะครับแล้วก็จนกระทั่งมหาวิทยาลัยต้องบอกว่า
ไอ้เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยยอมรับนะว่ารอปภเนี่ย
ทำเกินกว่าเหตุคุณผู้ชมเห็นว่ายังไงเชิญนะ
อย่าอย่าใช้วุฒิครับ
ล็อกไว้ล็อกล็อกล็อก
ประชาชนเหรอ
ไปไปไป

ผมบอกก่อนว่าข่าวนี้มีหลายอารมณ์เหลือเกิน
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ชายเสื้อส้มมีปากเสียงกับรอปภแล้วกระโดดถีบพี่รอปภเขาก่อน
จึงถูกรอปภนับสิบกรูเข้าไปล็อกตัวบางคนก็เข้าไปทำร้ายทั้งต่อยทั้งเตะด้วยความโมโห
แม้ว่าชายเสื้อส้มจะถูกล็อกตัวไว้แล้วก็ตาม จากนั้นตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็แม่ของชายเสื้อส้มมาด้วยแต่ชายเสื้อส้มขณะนั้นนะครับ
มีบาดแผลแล้วล่ะเลือดไหลเต็มหน้าเทียวแต่ยังคงไม่ได้สติพูดจาวกไปวนมา
ทีมข่าวสอบถามนายสาธิตธนศักดิ์นะครับเขาเป็นหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัย
สำนักงานตำรวจมหาวิทยาลัยรังสิตที่มรังสิตเขาเรียกแบบนั้นฮะ
เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
รอปภเห็นว่าผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมผิดปกติ
จึงเข้าไปสอบถามว่าคุณมาติดต่อหาใคร
แต่เขาไม่ตอบแล้วก็เดินผ่านประตูเข้าไปในพื้นที่เลย
จึงประสานให้ทีมรอปภสายตรวจเข้าไปสอบถาม
แต่ชายคนดังกล่าวเนี่ยกลับมีอารมณ์ฉุนเฉียวด่าทอรอปภครับ
รอปภจึงได้เข้าล้อมแล้วก็ช่วยกันผลักดัน

จากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปที่ปรากฏ
นี่แหละฮะมีการชุดละมุนกัน

ย้อนไปยี่สิบกุมภาพันธ์เกิดอะไรขึ้น
ผู้ชายคนนี้ที่วันนี้ใส่เสื้อส้มเนี่ย
แต่วันที่ยี่สิบใส่เสื้อดำเนี่ยเราชี้ให้ดูอยู่
คือตามมหาวิทยาลัยนะครับคุณผู้ชมครับ
พวกกองถ่ายละครกองถ่ายโฆษณาเขามักจะไปขอ
ขอใช้พื้นที่ในการถ่ายทำไง
นี่มีกองถ่ายละครเข้าไป
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็เข้าไปป่วนกองถ่ายเขา
เข้าไปนั่งอยู่แบบนี้เลยนะฮะ
นี่แหละครับก็ทำให้ต้องมีการนำตัวกันออกมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
นั่งมองดูใครวะใครวะใครเข้ามาวะเนี่ยญาติใครวะ
ด้านนายสมบูรณ์กิ่งตรการท่านรองผู้ในการสำนักงานตำรวจมหาวิทยาลัยรังสิต
มหาวิทยาลัยรังสิตก็ถือว่าแมนนะ แอ่นอกรับบอกว่าทำเกินกว่าเหตุ
ซึ่งก็ได้เรียกทั้งหมดมาอบรมแล้วและ
ประชุมหาทางออกเยียวยาให้กับชายเสื้อส้ม

ส่วนสาเหตุที่รอปภต้องเข้มงวด
ก็ต้องเข้าใจมหาวิทยาลัยเขาในด้านหนึ่งเหมือนกัน

เมื่อปีที่แล้วมีบุคคลภายนอกเข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่

อันนี้เขาก็เป็นปมหนึ่งที่เขาก็ต้องป้องกัน
ขณะที่นายประพันธ์บรอเซนอายุสามสิบเก้าปี
เป็นรอบพอที่ถูกชายเสื้อส้มถีบในคลิปเนี่ยนะฮะ
ได้รับบาดเจ็บกระดูกนิ้วชี้ข้างซ้ายร้าวเลยนะ
เนี่ยต้องใส่เฝือกเนี่ยนะฮะเฝือกอ่อนเนี่ย
แล้วก็แขนและข้อมือซ้ายปวดบวม
หลังทราบว่าเป็นชายสติไม่ดีเขาก็อยากจะขอโทษนะ
แล้วก็ยอมรับว่าทำเกินกว่าเหตุจริงนี่แหละ

พี่นักข่าวครับ มันเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าครับลองฟังพี่เขาดู ค่ะ
มึงเอากับกูไหมมึงไม่ใช่คนไทย
กูดูออกเป็นเขมรพม่าเขมรอะไรประมาณเนี้ย
ผมก็เลยบอกพี่คนไทยน้องใจเย็นเขาก็ท่องคาถาอะไรของคนไทย

พอผมดูดูแล้วถ้าน้องไม่ไม่โอเคแล้ว
ผมก็เลยถอยออกมาแล้วทีนี้น้องเขาท้า
มึงเอาตัวตัวกูไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกเอ้ยน้องใจเย็นใจเย็นตัวตัวไหมพักเดียว
แล้วทีนี้น้องอีกคนที่ยืนข้างคอยห้าม
คือจริงแล้วอยากจะจับ

ตัวใหญ่กว่าพอทุกคนนะพี่
ไม่ใช่ว่าผมคนเดียวที่โดนบางคนก็โดนหน้า
โดนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีแบบแผลเจ็บมากกว่าผมเนี่ย
คุณผู้ชมฟังฝั่งรอปภไปแล้วทางมรังสิตไปแล้วใช่ไหม
อารมณ์กำลังจะเปลี่ยนแล้วนะ ดูไทยรัฐทีวีฟังความสองข้าง ค่ะ
มันมีสาเหตุครับที่ผู้ชายเสื้อส้มสติไม่ดีฮะ แม่ของชายเสื้อส้มเล่าทั้งน้ำตา
บอกว่าเห็นคลิปแล้วทำใจไม่ได้ที่ลูกถูกทำร้ายขนาดนี้แล้วเล่าบอกว่าสาเหตุที่ลูกชายสติไม่ดีเนี่ย
เพราะตอนลูกไปเป็นทหารเกณฑ์ในค่ายได้ครบปีเนี่ยวันหนึ่งวันพักวันพักวันพัก
กลับมาจะเซอร์ไพรส์ที่บ้านเจอเซอร์ไพรส์กว่าครับ เปิดเข้าไปในห้องเจอภรรยาตัวเอง ค่ะ
นอนอยู่กับผู้ชายคนอื่น

หลังจากนั้นเขาสติแตกเสียใจมาก
กินเหล้ากับเพื่อนเป็นประจำ
เพื่อนมาเล่าให้ฟังบอกว่า
แม่ลูกแม่มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ

เจ็บหน้านี่เจ็บตานี่
ดูวันแรกนะตานี่ให้ปิดเลยอย่างนี้
แล้วก็หน้าผากเนี่ยเหมือนว่าจะโดน
โดนตีหรือโดนกระบองหรือโดนอะไรนี่แหละคิด
คิดเอาเองนะเพราะว่ามันเป็นแผลตรงนี้

ที่จริงในความคิดของแม่เขาทำเกินกว่าเหตุ

แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้คิดว่าแม่จะเอาเรื่องเอาราวอะไรกับเขานะ
เพราะว่าลูกแม่อยู่โรงพยาบาลแล้วปลอดภัยแล้ว
ฟังที่มาที่ไปแล้วก็จุกอกนะฮะพี่เบิร์ต

เขาคงเสียใจจนเขาช็อกจนเขาสติเขาผิดเปลี่ยนไปอะนะ
เออ เอาล่ะคุณแม่ยังบอกว่าจากนี้นะ
คุณแม่ก็แมนนะบอกว่าจากนี้เดี๋ยวจะระมัดระวังให้มากขึ้น
หลังจากลูกออกจากโรงพยาบาลจะไม่ให้ลูกชายออกไปไหนอีก
แล้วที่ไอ้ป่วยมีอาการทางจิตเนี่ยเดี๋ยวจะไปรักษาจนกว่าอาการจะดีขึ้น
นี่แหละครับไม่ใช่ดูละครที่ย้อนดูตัว
ดูข่าวก็ย้อนดูตัวทบทวนชีวิตของเราได้ครับ